ส่วนเหตุการณ์นี้ที่มุกดาหารโหดนะคะ
ต้องใช้คำว่าลากออกมาฆ่า

คือมีวัยรุ่นบุกเข้าไปในหอพัก

สิบแปดคือลากเขาออกมาจากห้อง
แล้วจ้วงแทงเขาจนเขาเสียชีวิตนะคะ

เรื่องความหึงหวงเรื่องชู้สาวอะไรแบบนี้
แต่คุณถึงขั้นโอ้โหยกพวกไปไปลากเขาออกมาจากห้อง

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกรับไม่ได้อะ

กำลังจะมีอนาคตกำลังจะเรียนจบเข้ามหาวิทยาลัย
แต่ลากเขาออกมาฆ่าแบบนี้มันโหดเยี่ยมเกินไป
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีสองค่ะสิบห้าพฤศจิกายนสภ.เมืองมุกดาหารได้รับแจ้งว่ามีเหตุฆ่ากันตาย
ที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่ถนนตัดแคนที่ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหาร
ผู้เสียชีวิต คือนายเกริกฤทธิ์อายุสิบแปด ถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
นอนตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นเลยอะ ตำรวจก็บันทึกภาพทั้งหมดไว้
เพื่อเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี ลุงของผู้เสียชีวิตค่ะนายณัฐพลอายุสี่สิบสาม
บอกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ ลุงกับญาติญาติเนี่ยนะพยายามจะหาที่มาที่ไปว่าใครฆ่าหลาน
เข้าไปขอดูกล้องวงจรปิด แล้วเห็นภาพหลานชายกับเพื่อน
ขับรถคนละคันเข้าไปในห้องพักซึ่งเวลาห่างกันไม่นาน
หลานกับเพื่อนเข้าไปในห้องในสี่คนใช่ไหมคะ มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชาย ครับ
สี่คนตามเข้ามาแล้วบุกเข้าไปในห้องแล้วภาพที่เห็นหลังจากนั้นก็คือ
เห็นเลยว่าหลานชายถูกลากออกมาค่ะ ถูกลากออกมานอกห้องแล้วก็โดนแทง
ที่หน้าอกด้านซ้ายแล้วก็ตาย คาดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องหึงหวง
เรื่องชู้สาวครับลุงก็เลยบอกว่าทำไมก่อเหตุกันอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
แล้วลุงอยากจะได้คลิปจากเจ้าของหอพักอะนะคะกล้องวงจรปิดอยากได้คลิปภาพตรงนั้นน่ะ
เพื่อเป็นหลักฐานแต่เจ้าของหอก็เหมือนกับบอกว่าไม่อยากจะให้เสียรูปคดี
ให้ไว้ไม่ได้ เดี๋ยวฟังเสียงคุณลุงของผู้เสียชีวิตนิดนึงค่ะ ครับ
คนที่ถือมีดวิ่งเข้าไปแล้วก็หลานผมก็ออกมาโดยที่ไม่ได้ลุกเลยครับ
โดนพยุงมาแล้วโดยที่ไม่ได้ยุบตัวงอแล้วฮะ หมายถึงว่าโดนหิ้วออกมาเลย
ใช่ครับโดนหิ้วออกมาแล้วครับก็แทงข้างนอกต่อใช่ครับอืม
แทงที่หน้าประตู หลายครั้งครับแล้วก็ลุมเตะลุมตี
ผมเห็นชักอยู่สองครั้งครับในกล้องวงจรปิด แล้วก็หมดสติไป
คือคุณลุงบอกว่าถ้าได้คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพักเนี่ยค่ะ
แล้วก็ฝากให้สื่อช่วยนำเสนอหน่อยมันก็จะได้จับคนที่ก่อเหตุได้เร็วขึ้น
แต่ตำรวจก็ช่วยประสานงานกับคุณลุงกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วนะคะก็ถ้าเกิดให้คลิปกับทางตำรวจไป
ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่สามารถนำตัวผู้ก่อเหตุมาได้เหมือนกัน
คุณลุงบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็จับคนที่ก่อเหตุมาได้สามค่ะ
อืมสามคนที่ว่านี้ก็คือในเชนสุวรรณมงคล
ในสิงห์ศรีสันงาม ในมันยาหยีอายุยี่สิบนี่นะคะ ครับ
แล้วคุณลุงก็บอกว่าหลานลุงผิดตรงไหนหลานลุงไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมถึงมาก่อเหตุกันขนาดนี้ หลานลุงก็ เหมือนกับว่าแค่แบบ
อยู่ในห้องกับเพื่อนแล้วไม่รู้เป็นเรื่องส่วนตัว
ชู้สาวเรื่องหึงหวงมาฆ่ากันขนาดนี้เลยเหรอ
หลานลุงอยู่มหกนะคะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครด้วย
เป็นเด็กที่กำลังจะมีอนาคตแต่ตำรวจก็บอกว่ามันเป็นความขัดแย้ง
ในกลุ่มวัยรุ่นเท่าที่ได้ข้อมูลมาเบื้องต้นตอนนี้
เป็นเรื่องชู้สาวก็จะสรุปสำนวนส่งฟ้องนะคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าผู้ที่ก่อเหตุจะมีเพิ่มอีกคนนึงไหม
เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นตามที่คุณลุงของผู้เสียชีวิตบอกก็คือ
ตามภาพกล้องวงจรปิดที่หอพักเห็นว่าเข้าไป
สี่แล้วลากหลานออกมาแล้วแทงแต่ตอนนี้จับได้แค่สาม
ไม่รู้ว่าจะต้องมีจับเพิ่มอีกหนึ่งหรือเปล่า

ศพของผู้เสียชีวิตนะคะในเกริกฤทธิ
ญาติก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหลักสองนะคะ
เทศบาลเมืองมุกดาหารมันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้าใจนะคะ
คุณลุงก็อาจจะต้องไปขอตำรวจเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิด

ญาติเขาก็อยากให้สิ้นสงสัยว่าตกลงคนร้ายเนี่ยมีกี่คน

มีแค่สามที่จับหรือว่ามันมีมากกว่านี้
จะได้ไล่ตามจับต่ออะไรประมาณอย่างนั้น